พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศสดเลยนะคะ
ที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงรายนะคะ
ก็แน่นอนตอนนี้เจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานเขาก็ไม่ได้หยุดนะคะ

ติดตามจากคุณนัทพงศ์เรียบสันเทียค่ะ

ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่
บริเวณสามแยกทางเข้าถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน

ซึ่งจุดแยกตรงนี้เนี่ยจะห่างจากจุดที่เป็นปากถ้ำ
แล้วก็เป็นจุดศูนย์รวมของสื่อมวลชน
แล้วก็ศูนย์ปฏิบัติการของทางผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเนี่ย
ห่างจากตรงนี้ประมาณสักสี่ร้อยเมตรนะครับ
ที่ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณตรงนี้
ต้องการที่จะให้คุณผู้ชมดูสภาพความพร้อมนะครับ

ซึ่งจะเห็นว่าด้านหลังของผมเนี่ยจะค่อนข้างมืดและเงียบสงบ
จะมีเพียงก็แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจที่คอยสแตนบาย
ดูแลความเรียบร้อยอยู่หน้าบริเวณปากทางเข้าถ้ำนะครับ
ที่ต้องบอกอย่างนี้เพราะว่าในส่วนของถนนด้านหน้า
หลังจากที่มีการจัดระเบียบไปนะครับ
จะเห็นว่าบริเวณที่ทางเข้าถ้ำเนี่ย
เจ้าหน้าที่จะไม่ค่อยให้รถที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้ามาในบริเวณนี้
หรือถ้าเข้าได้เนี่ยจะต้องเข้ามาทางเดียวคือเข้ามาในด้านนี้
เหมือนที่รถตำรวจคันนี้กำลังเข้ามานะครับ
แล้วก็จะต้องจอดเพื่อที่จะเดินเท้าเข้าไปด้านในนะครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็เพื่อเป็นการป้องกัน

หากด้านในมีการส่งสัญญาณว่าน้องๆถ้ามีข่าวดีและออกมาจากปากถ้ำ
การลำเลียงผู้ป่วยไปที่โรงพยาบาลเนี่ยจะสามารถทำได้อย่างเรียบร้อย
แล้วก็ไม่เกิดปัญหาติดขัดการจราจร
ในขณะที่การทำความพร้อมในส่วนของการปฏิบัติภายในถ้ำนะครับ

ส่วนแรกก็คือในส่วนของการสูบน้ำออกจากถ้ำให้ระดับน้ำนั้นลดลง
ขณะที่อีกปฏิบัติการหนึ่งของหน่วยซิลก็คือมีการเตรียมความพร้อมของน้องๆ
ทั้งในเรื่องของการฝึกหายใจแล้วก็การฝึกดำน้ำ

หน่วยซิลก็จะมีการส่งสัญญาณแล้วก็ลำเลียงน้องๆออกจากปากถ้ำทันทีครับ
แล้วก็ปรับระบบการรับประทานอาหารเป็นอาหารอ่อนวิตามินรวมถึงสอนการใช้ถังออกซิเจน
ส่วนสภาพร่างกายคนไหนพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะพาออกมาทันที
ตอนนี้ยังคงยืนยันว่าจะใช้วิธีการดำน้ำออกมาแต่ก็ยังคงไม่ตัดวิธีการโรยตัวขึ้นจากถ้ำที่วางไว้เป็นแผนสำรอง
เพื่อพาน้องกลับสู่อ้อมกอดของพ่อแม่นะครับ
ในขณะที่วินาที ในทีมหมูป่านะครับเห็นคลิปที่เจ้าหน้าที่เปิดให้ดู
ก็มีการยอมรับนะครับว่าคิดถึงลูกมากแม้จะลูกผอม
แต่ก็ยังถือว่าโชคดีที่มีเจ้าหน้าที่นั้นคอยดูแลอยู่ตลอดเวลา
ซึ่งขณะนี้นะครับมีการติดไปถึงโถงที่สามแล้ว
แต่การเดินสายไฟฟ้าต่อไปยังจุดเนินนมสาวยังคงต้องใช้ระยะเวลาอีกระยะหนึ่งนะครับ
แต่ก็เชื่อว่าอีกไม่นานน้องๆจะเห็นหน้าผู้ปกครองผ่านทางสมาร์ทโฟนได้
ส่วนระดับน้ำก็ลดลงอย่างต่อเนื่องและสัมพันธ์กับการระบายน้ำทั้งทางเข้าและทางน้ำออก
ซึ่งทั้งหมดถือเป็นผลดีกับการทำงานของเจ้าหน้าที่
และขณะนี้ทุกคนยังคงเร่งสูบน้ำให้ระดับลดลงให้ได้มากที่สุดนะครับ
เพื่อเปิดทางให้เจ้าหน้าที่ในการทำงานแล้วก็พาตัว สิบสาม ชีวิตออกมาได้อย่างสะดวกมากขึ้น
แต่การจะลำเลียงน้องๆออกมามีปัญหาหลักอย่างที่ผมบอกนะครับ
ก็คือจุดเนินนมสาวที่จะมุ่งหน้าสู่พัทยาบีช
มีระยะทางการดำน้ำสลับกับเดินอยู่ที่ประมาณ สามร้อยห้าสิบ เมตร
ซึ่งจุดนี้มีปริมาณน้ำสูงแต่หากเคลื่อนย้ายออกมาได้
ทางหน่วยซิลก็จะมีการพักน้องๆไปพักที่บริเวณโถงสาม
ก่อนที่จะลำเลียงออกสู่ถ้ำต่อไปครับ

บริเวณด้านหน้าก็ยังคงมีเจ้าหน้าที่คอยสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียน
ที่จะเข้าไปดูแลความเรียบร้อยภายในตัวถ้ำหลวงอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ
และคืนนี้เองเนี่ยทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีเองโดยเฉพาะผมและทีมงานนะครับ
ยังคงมีการเกาะติดสถานการณ์อยู่ที่นี่
และถ้าหากว่ามีความพร้อมหรือว่ามีสัญญาณที่ดี
เดี๋ยวทางทีมข่าวจะรีบรายงานกลับไปยังสถานีทันที

รายงานจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงรายครับ
ครับก็สรุปนะขณะนี้ก็ยังพาออกมาไม่ได้นะครับ
สถานการณ์ก็ยังเหมือนเดิมก็คือพยายามหาทางกันอยู่นะครับ